ช่วงแรกนี้เรามาดูความพร้อมของกรุงเทพมหานครกันก่อนเลยนะครับ
คุณผู้ชมว่าพื้นที่ที่เป็นจุดน้ำรอการระบายเยอะเนี่ย
ดอนเมืองหลักสี่จตุจักรเนี่ยเขาเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
กรุงเทพมหานครบอกว่าตอนนี้เตรียมเจ้าหน้าที่เตรียมเครื่องสูบน้ำเอาไว้แล้ว
โดยเฉพาะจุดอ่อนหรือจุดเสี่ยงถ้าหากว่าฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ
นายสมพงษ์เวียงแก้วผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร
เปิดเผยหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ
ฝนตกหนักทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ทำให้มีน้ำรอการระบายหลายต่อหลายจุดครับ

มีการแชร์ภาพผ่านโลกโซเชียลมีเดียอย่างมากครับ

เชื่อมงามวงวานและบริเวณวัดเสมียนารี
ในวันนี้เตรียมเครื่องสูบน้ำสำรอง ห้าสิบ เครื่อง

และเจ้าหน้าที่ประจำจุดตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
เพื่อเตรียมพร้อมในการช่วยเหลือประชาชน

หลักสี่จตุจักรเป็นต้นนะครับ
ส่วนพื้นที่พงเพชรและซอยชินเขตนั้น
ติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว
จำนวนสองเครื่องลงไปเพิ่มเติมแล้ว
รวมถึงเร่งพร่องน้ำในคลองเปรมประชากรและคลองราชพร้าว
เพื่อรองรับการระบายน้ำด้วยนะครับ
ส่วนการระบายน้ำในคลองเปรมประชากร
ได้เดินเครื่องสูบน้ำบริเวณอุโมงระบายน้ำคลองเปรมประชากร
ช่วงสะพานสูงบางซื่อ แปด เครื่อง
สถานีสูบน้ำบางซื่อ สิบเจ็ด เครื่อง
สถานีสูบน้ำบางเขนใหม่ สิบ เครื่อง
พร้อมทั้งเสริมเรือผลักดันน้ำตามจุดต่างๆ ยี่สิบสอง ลำครับ
เพื่อช่วยเร่งลดระดับน้ำในคลองเปรมประชากร
ช่วงพื้นที่หลักสี่ดอนเมืองออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
ขณะเดียวกันนะครับก็ประสานการติดตั้งเครื่องสูบน้ำบริเวณประตูระบายน้ำคลองเปรมประชากรฝั่งใต้
เทศบาลหลักหกเพิ่มเติมอีกสองเครื่องเพื่อเร่งระบายน้ำในคลองเปรมประชากรออกสู่คลองรังสิตประยูรศักดิ์อีกทางหนึ่งด้วยครับ
ในขณะที่ผู้อำนวยการเขตหลักสี่นะครับนายสมศักดิ์ชาติสุขสิริเดชบอกว่า
กำชับให้ทุกฝ่ายระดมเจ้าหน้าที่ประจำพื้นที่จุดอ่อนน้ำท่วมขังบริเวณถนนแจ้งวัฒนะ
งามวงวานและจุดอ่อนในซอยย่อยต่างๆให้เตรียมความพร้อมรับมือกับปัญหาน้ำท่วมขังเช่น
เตรียมพร้อมสำหรับเดินเครื่องสูบน้ำเตรียมเครื่องสูบน้ำสำรองอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแจ้งทางเลี่ยงจุดที่มีปริมาณน้ำขังสูงช่วยเหลือรถเสียขัดข้องและก็ดูแลประชาชนในการสัญจรไปมาบนถนนที่มีน้ำท่วมขังนะครับนี่คือในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ